หลังจากที่ได้เงียบหายไปนาน

จะถ่ายทอดสดอธิบายเนื้อหาร่างรัฐมนูล
ให้กับคนที่ไม่มีเวลาอ่านได้เข้าใจเป็นรายมาตรา
ขณะที่แก่นำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้าน

ก็ยังคงเดินสายไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
เพื่อให้มีท่าทีต่อการขัดขวาง
การแสดงสิทธิเสรีภาพของประชาชน
โดยแก่นำนปชทั้งนายจตุพรพรมพันธ์

ได้เข้าไปยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ
เพื่อขอให้แสดงจุดยืนต่อการขัดขวางสิทธิเสรีภาพประชาชน
ในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติ
รวมทั้งกรณีที่ฝ่ายรัฐไม่อนุญาต
ให้ตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติของนปช.
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีฝ่ายใดในรัฐบาล

แต่เปลี่ยนท่าทีก่อนการดำเนินการเปิดศูนย์เพียง สอง วัน
ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีโคศกคสชยืนยันนะครับว่า
การออกหมายเรียก สิบเก้า แกนนำนปชให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ฝ่าฝืนประกาศคำสั่งคอสช.
เป็นไปตามองค์ประกอบทางพฤติกรรมของกลุ่มนปช.
รวมตัวแถลงข่าวเพื่อก่อตั้งศูนย์ปรับโกงประชามติ
ซึ่งก็อาจเข้าข่ายดำเนินกิจกรรมทางการเมือง
ทั้งนี้หากกลุ่มทางการเมืองจะทำหน้าที่

หรือร้องทุกข์กับเจ้าพนักงาน

ระหว่างการรวมตัวไปร้องเรียน

เริ่มมีคนมองว่าการกระทำดังกล่าว
เป็นไปในลักษณะเชิงสัญลักษณ์

และอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย

ประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชน

ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุนะครับว่า

จะถ่ายทอดสดอธิบายเนื้อหาร่าง
รัฐมนุนให้กับผู้ที่อาจไม่มีเวลาได้อ่าน

ว่าจะใช้เวลาวันละประมาณ ห้า นาที
อธิบายในแต่ละประเด็น
ส่วนความคืบหน้าในการอบรมบุคลากรของกกตเพื่อลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับประชาชนในแต่ละพื้นที่นายธีรวัฒน์ธีรโรจน์วิทย์กรรมการการเลือกตั้งได้เตรียมแผนอบรมบุคลากรของสำนักงานกกตทั้ง
กลาง และก็ส่วนภูมิภาคกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน

และภารกิจของด้านกิจการสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัย
และความผิดรวมถึงบทกำหนดโทษให้ทุกคนเข้าใจตรงกันครับ ซึ่งเรา